สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ลมหนาวปีนี้หวนกลับมาอีกครั้งนะคะมาช้าแต่มาชัวร์ค่ะคุณผู้ชม
ในขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมภาคอีสานนะคะหลังจากนี้จะไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกค่ะ
เพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะแผลลงมากดนะคะ
ทำให้หลังจากนี้ค่ะประเทศไทยของเราจะมีฝนตกน้อย
หรือบางทีในภาคอีสานบางทีก็ไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งยิ่งภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยหนาวมากเท่าไหร่นะคะ
ภาคใต้ก็จะคลื่นลมแรงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ไปดูทะเลสาบเกลือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน
นะคะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะเนื่องจากมีปริมาณเกลือ

เมื่อมีแสงจากอาทิตย์นะคะแสงอาทิตย์ส่องลงมา
ก็จะทำให้สะท้อนขึ้นมาเป็นสีเขียวเหมือนหยกแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ